ล่าสุดทั้งคู่ก็มาเปิดใจในรายการนะฮะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
ตอนเริ่มเลยนะตอนเริ่มที่ติดเชื้อนะคะไปจนถึงในช่วงที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
คุณรู้ไหมตอนแรกเขาไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเดียวกันนะ
คือคนสามีเนี่ยเขาอยู่เขาเข้าไปก่อนแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยอีกสองวันสามวันเนี่ย
ลิเดียเนี่ยก็รู้ว่าตัวเองก็ติด
แต่ว่าก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง

แล้วช่วงที่ต่างคนต่างอยู่คนละโรงพยาบาลเนี่ย
ก็พอดีครบรอบแต่งงานของเขาพอดีห้าปี
แล้วก็ครบรอบลูกเขาได้กี่เดือนเจ็ดเดือน

นางก็แบบว่าเรียกได้ว่าคือรันทศกันอยู่ในนั้นเลยทีเดียวนะฮะ
ทำเอานี่เวลาเล่าไปแม่ลูกสาวฉันก็อินตาม

พอมันพูดถึงเรื่องลูกเนี่ยนะ
โอ้โหแม่ชมพู่ก็น้ำตาแตกเลย

ที่คนเป็นแม่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ก็แน่นอนแล้วว่าถึงแม้ว่าเดียจะพยายามทำให้ลูกสนุกสนาน

แต่สุดท้ายอะคุณบอกลูกยังไงอะ
ว่าอ้าวทำไมหม่ามี้ไม่กลับมาสักที
ทำไมไปเล่นกับหมอนานจังเลย เนี่ย ใช่แล้ว
แล้วก็ ลูกก็ต้องถามว่าเอาแล้วพ่อแม่อยู่ไหนอืม

เดียบอกหมอว่าบอกลูกว่าไปเล่นกับหมอ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาต้องจากลูกไปนะ
แล้วเขาก็แต่งตัวเป็นแบบปิดมิดชิดเลยนะ
เราบอกเนี่ยจะไปเป็นแบบว่าไปยานอวกาศ

เพราะว่าน้ำตาเนี่ยมันหยดเนี่ยมันก็มีเชื้อโควิดอยู่ด้วย
ดังนั้นเนี่ยเขาจะกลั้นไม่ให้ร้องเลย

เฟสไทม์มันก็ยิ่งใจสลายไปเรื่อยๆคือเขาลิเดียเขาบอกว่าเขาเขาเขายอมรับได้
ในช่วงที่เขาไม่สบายช่วงที่เขาต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานลงไปที่ปอด
แล้วแบบกินอะไรก็ไม่ได้อาเจียนท้องเสียแบบว่าโอ้โหเป็นแบบหนักอย่างนี้นะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาว่าทนได้หมดทุกอย่างเขานะทำใจได้หมด
แต่พอมันนึกถึงลูกปั๊บนะพังเลยแบบ ไม่มีสติเลยไม่มีสติแล้วยังไงรู้ไหม
ตัวสั่นแล้วแบบว่าคือแบบตัวสั่นแล้วอย่างนี้แล้วต้องเรียกหมอมาบอกว่า
หมอคะมันลงปอดแล้วมันลงปอดแล้ว อย่างนี้เลยนะ อาการทางกายด้วย
เออมันไปหมดเลยทั้งจิตทั้งกายแบบแบบไม่เหลือเลยช่วงนั้นน่ะเออ
นางแม่ชมพู่ดูไปก็ร้องแล้วยิ่งแบบช่วงที่เขากลับมาบ้านนะ
พอลูกมันเห็นนะแค่ล้อรถวิ่งเข้ามามันก็จำได้นะไอ้ตัว ผู้ชายมันวิ่งเข้าไปหา กอด สุด อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่เห็น เห็นเห็น